เข้าวัดเนี่ยก็หวังว่าจะได้บุญแต่ถ้าอยากจะได้ใจคุณ ต้อง
ต้องพาไปวัดนี้ ที่จังหวัดอุทัยธานีครับ
ใครที่หัวใจรักในความเป็นญี่ปุ่นผมเชื่อเลยว่าคุณต้องชอบ
นี่เป็นไงคุณว่าคุณอยู่ญี่ปุ่นใช่ไหมล่ะ
เหมือนมาก แต่ที่นี่ประเทศไทยอุทัยธานีครับ
พาไปที่นี่โอ้โหแหล่งท่องเที่ยวในสไตล์ญี่ปุ่นจริง
แล้วเนี่ยอยู่ภายในพื้นที่ของศาลเจ้าพ่อเสือ
เป็นสารศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านในพื้นที่ตำบล
น้องไผ่แบนอำเภอเมืองครับก็มีการตกแต่งไง
เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวแล้วก็ยังให้บริการนักท่องเที่ยวได้
ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกแล้วดูแต่ละคนใส่ชุดแบบมันชุดกิโมโนนะ
เออนึกว่าอยู่ที่ญี่ปุ่นจริง
เขาบอกว่ามีนักเรียนนักศึกษามาใช้บริการที่นี่เยอะมาก
มีอะไรให้บริการที่นี่ร้านจำหน่ายอาหารแล้วก็ร้านกาแฟ
ตามโครงการที่จะพัฒนาอาชีพให้กับนักเรียนนักศึกษาที่เขามาเป็นพนักงานที่นี่อีกด้วย
ค่ะแล้วคนที่เข้ามาเที่ยวก็เยอะจริงจริงนะโอ้โห
ไปถามผู้จัดการของที่นี่กันเลยก็คือนายจักรินเถระปัญญา
บอกว่าที่นี่เป็นแหล่งเที่ยวชุมชนแล้วก็อยู่ภายในศาลเจ้าพ่อเสือ
เป็นสารศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านเมื่อนักท่องเที่ยวเดินทางมาถึงนะ
สามารถเช่าชุดกิโมโนญี่ปุ่นแบบนี้ คุณมุ่งหน้าไปเลย อ๋อ
คุณจะใส่ชุดอะไรมาผมไม่ว่าอะไรแต่คุณต้องมุ่งหน้าไปเปลี่ยนเป็นชุดกิโมโนแบบนี้
เขามีให้บริการ ใช่แล้วคุณก็ไปเอาทูบเอาเทียนมาเนี่ย
สักการะแบบนี้นะเข้าไปสักการะในสไตล์ญี่ปุ่น
นี่คือขั้นตอนแรกไป สักการะศาลกันก่อนนะ ค่ะ
พอเสร็จป๊าบเนี่ยผมเชื่อเลยคุณต้องหิว
พอหิวแล้วคุณก็ไปสั่งเครื่องดื่มสั่งอาหารสิโอ้โหแล้วพอไปสั่งแล้วเนี่ยนะ
หลายคนก็บอกว่ามันมันฮอตไง มันฮิตไง คนเยอะ ยังไง
ก็อาจจะต้องรอนิดหนึ่งแต่ในระหว่างรอ เพื่อไม่ให้เสียอารมณ์
ยังไงเขาจุดทูบเอาไว้ เป็นทูบมงคล
ในระหว่างรอคุณนั่งดูทูบไปดมกลิ่นทูบไป

พอทูบหมดจะปรากฏบางสิ่งบางอย่างให้คุณได้ดูได้เล็งกัน
มันหมดมันก็จะหมดสิมันจะปรากฏอะไรอะ
น้องใบตอง คุณไม่เชื่อผมเหรอคุณดูตามภาพไป

มันจะมีบางอย่างปรากฏขึ้นมาแล้วแต่ละทูบไม่เหมือนกัน
อันนี้เป็นเรื่องความเชื่อให้ดูกันแบบสนุกสนานขำเฮฮานะ
เพราะบางทีเวลาคุณนั่งรออาหารเนี่ย

มันเบื่อ มัน เซ็ง มันหิว หงุดหงิดมัน หิวหงุดหงิดหงุดหงิด
แต่ถ้าคุณมีบางสิ่งบางอย่างให้ได้จ้องให้ได้ดู

อ่าทีนี้รอเป็นชั่วโมงก็รอได้

ไม่ถึงชั่วโมงหรอกเอาจริงเขาให้ดูเล่นขำคุณผู้ชมครับ
ใครอยากลองไปดูนะผมว่าก็ไปกันได้ที่นี่

อยู่ตำบลหนองไผ่แบนอำเภอเมืองนั่นแหละ

แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวคิดซะว่าแบบนี้นะคุณผู้ชมนะ

ไม่เคยเห็นบรรยากาศแบบนี้เหมือนกันนะในประเทศไทยใช่

ถูกต้องแล้วมีโอกาสก็แวะเวียนไปเที่ยวกันเนาะ
เมืองไทยของเราก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกเยอะเลยคุณผู้ชม